คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ร้านปอปลาจุ่ม
ที่จังหวัดเชียงใหม่คือเขาเป็นร้านชาบู
เป็นร้านชาบูจิ้มจุ่มแต่ทีนี้ครับเขาบอกว่าถูกมิจฉาชีพ
ที่อ้างตัวเป็นลูกค้าแหละฮะมาที่ร้านสั่งนู่นสั่งนี่เต็มไปหมดเลยคุณ สั่งเย
สั่งเยอะไปหมดเลยแล้วพอได้ของเซ็ตแรกไป
ที่สามเพราะเจ๊ยังทำไม่เสร็จใช่ไหมปรากฏรับของเซตแรกไปแล้ว
โอ้โหคือเอาอาหารเซตแรกไปเลยนะครับ
เหมือนว่าหลอกให้ร้านค้าทำอาหารเยอะหน่อยจะได้วุ่นวาย
และทีนี้ก็ทยอยเอามาให้ทยอยเอามาให้
แล้วตัวเองก็ขโมยชักดาบไปนะครับ
นี่เขาบอกว่าเป็นพฤติกรรมของสาวหล่อ

ไว้ผมสั้นสวมหมวกแก๊ปสะพายกระเป๋าเข้ามาสั่งอาหาร
ในร้านปอปลาจุ่มสาขาสองเป็นร้านชาบูจิ้มจุ่มนะครับ
บนถนนสายเชียงใหม่แม่อ่อนอำเภอชายสถาน
ขออภัยตำบลชัยสถานอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณทุ่มยี่สิบนาทีของวันที่สิบธันวาคม
สั่งทีสั่งเยอะสั่งหลายชุดรวมแล้วเป็นเงินที่สั่งกว่า แปดพัน บาทนะครับ
แต่ช่วงแรกหลังจากสาวหล่อรับอาหารชุดแรกมูลค่ากว่า สองพัน บาทไปแล้ว
ก็ไปที่รถจักรยานยนต์ครับบอกว่าเดี๋ยวเอาของไปเก็บที่รถก่อนนะ
จากนั้นหายไปทันทีครับคุณไม่รอรับอาหารชุดอื่นเลยนะครับ
เจ้าของร้านก็คือนางสาวรุ่งนภาอินทจักรเล่าให้ฟังแบบนี้
บอกว่าสาวหล่อที่สั่งอาหารที่ร้านสั่งทั้งหมดสามบินครับ
แต่ละบินสั่งอาหารเยอะมากทางร้านก็ทำอาหารในบินแรกออกมาเสร็จแล้ว
ระหว่างนั้นนะฮะทางสาวหล่อเนี่ยก็พยายามทำตัวตีสนิทบอกว่าเจ๊เนี่ย
โอ้โหเราเคยมากินร้านนี้บ่อยมากเลยฮะอู้กับเมืองเนี่ยนะ
เคยมากินบ่อยเลยนะเอาอาหารอร้อยลอยลำแต๊ะเจ้าอะไรอย่างนี้
ก็ว่ากันไปทีนี้ครับตัวของเนี่ยสาวธอมคนนี้เขาก็นี่
หล่อคนนี้เขาก็โอ้โหบอกว่าเจ๊ ออเดอร์เยอะใช่ไหม
ทำให้เสร็จภายในสิบห้านาทีได้ไหมเจ๊บอกทำไม่ทันหรอกสิบห้านาที
อาหารเยอะแยะเลยเอาไปทีละเซตละกัน
ทีนี้พอเซตแรก หลุดมือไปอยู่ที่มือของสาวหล่อคนนี้
เชิดไปเลยฮะเชิดไปเลยนะครับ
แล้วก็ทางเจ้าของร้านบอกแบบนี้ครับ
ถ้าดูจากพฤติกรรมนะวิเคราะห์พฤติกรรมของสาวหล่อลายนี้
คือเขาพยายามจะสั่งอาหารเยอะให้ทางร้านวุ่นวายอยู่ด้านหลังร้าน

เพราะพนักงานในร้านมีเพียงสองคนเท่านั้น
สุดท้ายก็ได้อาหารชุดแรกมูลค่า สองพัน บาทไป

และแก้วน้ำอุ่นระบบไฟฟ้าอีกหนึ่งชุดนะครับไปด้วย
หลังเกิดเหตุก็ไปแจ้งความแล้วนะฮะ
แล้วก็มาทราบข้อมูลภายหลังว่า
หล่อคนนี้เคยก่อพฤติกรรมแบบนี้
กับร้านอาหารอื่นด้วยแล้วก็ร้านอาหารชาบูแห่งนี้ด้วย
เมื่อเดือนกรกฎาคมเคยโทรสั่งอาหารที่ร้าน
ตอนนั้นสั่งประมาณ สามพัน บาทนะครับ
ก็เลยย้อนดูประวัติและการสั่งออเดอร์เก่า

เพื่อเตือนภัยให้ร้านอื่นระมัดระวัง
เพราะยังมีร้านอื่นอีกห้าร้าน

เขาคุยกันโอ้โหร้านฉันก็เคยโดนร้านฉันก็เคยโดน

บอกว่าถูกหลอกลักษณะเดียวกันหมดเลย
แต่ตอนนี้ตำรวจยังจับตัวไม่ได้นะครับ

แบบมันยังไงมันก็เป็นโจรอะ
คืออยากให้ทุกร้านระวังตัวไว้ถ้าคนนี้เข้าร้าน
เพราะว่าคนนี้จะเข้าร้านมาแบบว่า
แล้วพูดคุยแบบเหมือนตีสนิทอะ

เหมือนแบบว่าเรารู้จักกันมาประมาณสิบปียี่สิบปีอย่างนี้
คนนี้คือแบบอันตรายมาก
ให้ลูกร้านระวังเลยค่ะคนนี้คือเป็นธอมตัวเล็ก
เสียงห้าวมีรอยสักที่คอค่ะ

ล่าสุดวันนี้เองนะครับพันธ์ตำรวจเอกบัญชาอินถา
ภูมิกับการสพสารพีเปิดเผยบอกว่า
นี่สาวหล่อคนนี้คือนางสาวกิติกัญญากรถาวร

มอบตัวได้ประมาณไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนี่เอง
แป๊บเดียวนี่คนนี้อยากรู้คุณสืบสกุล

มอบตัวตอนช่วงเที่ยงเนี่ยนะฮะ
แล้วก็เขาอ้างสาเหตุบอกว่าเขาป่วยเป็นมะเร็งลำไส้
ก็เลยตระเวนก่อเหตุในลักษณะนี้
เพื่อหาเงินไปรักษาตัวนะครับ
แต่ทีนี้เห็นจากข่าว
ก็เลยตัดสินใจเข้ามอบตัวดีกว่า
แล้วก็พร้อมจะจ่ายค่าเสียหายทั้งหมด

เอาพวกของพวกนี้ขโมยเข้าไปแล้วไปขายแบบ

แต่ตอนนี้บอกว่าจะเอาเงินมาคืน

อกจากนี้คุณมีแม่ค้าร้านอื่น

ตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
บอกว่าป้าก็เคยโดนหลอกแบบนี้แหละ

เมื่อวันที่สิบธันวาคมไว้เหมือนกัน

ลาบสามชุดสาเนื้อสามชุด
แกงอ่อมสามชุดมูลค่าพันกว่าบาท

หลบหนีออกจากร้านไปเลยไม่ยอมจ่ายเงินเลยนะฮะ

ป้าก็ไปคุยกับเจ้าของร้านปอปลาจุ่ม

มันคนเดิมคนเดียวกัน

มาที่สถานีตำรวจอีกครั้งแหละนะครับ